ช่วงที่สองของเรานะคะกับผู้ชายในฝันของเราวันนี้

ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ

เหมือนแม่ไงเหมือนแม่

ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นแม้กระทั่งคนนี้ก็สมมุตินะคะ
ไม่ใช่กล่องปลอมเป็นผู้ชายมาก่อน

ขอคำถามหน่อยแบ่งกัน

คุณกำลังแอบคบสาวในบริษัทเดียวกันแต่กฎของบริษัทนี้ห้ามพนักงานคบกันเอง
น้องรุธจะทำอย่างไร ว้ายตายแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบ

เอาตอบเลยเหรอฮะ อันนี้คือไม่เวลาคิดเลย จริงๆมันมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะ ค่ะ ไม่คิดไม่ต้องคิด
ผมว่าจริงแล้วถ้าสมมุติว่ารักกันจริงมันก็ต้องพยายาม
แล้วไงอะลาออกเหรอ เขาห้ามนะ ก็

เขาห้ามไงก็ต้อง เขาชอบเขาชอบแนวนี้หรือเปล่า แต่ว่า
แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดว่ายังไงด้วย
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าถ้าเกิดอีกฝ่ายเขามองเห็นว่าเรื่องงานสำคัญกว่าอย่างเงี้ยมันก็คงไปไม่รอดอยู่แล้ว เอ
แต่ว่าถ้าทั้งสองฝ่ายคิดเห็นเหมือนกันว่าเฮ้ยเรา

ทำให้มันถูกกดเท่านั้นเองแต่ว่านอกเวลางานก็แอบไปรักกันได้เนอะ

แม่แววตาเป็นประกายมาก เขาไม่ได้พูดถึงแม่เลย
วันหนึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตแม่ได้อย่าลืม
แต่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์เพราะว่าปกติไม่เคยทำงานบริษัท

คือบางคนเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเรื่องงานสำคัญกว่าไง
เขาก็อาจจะเลือกงานมากกว่าก็ได้ โอเคค่ะข้อต่อไปค่ะ สมมตินะคะ สาวที่คุณกำลัง ค่ะพีท ค่ะ
บอกว่าอยากให้คุณไปตัดผมทรงสกินเฮด เพราะเธอไม่ชอบ
ทรงผมปัจจุบันของคุณ คุณจะทำยังไง วาย skinhead จริง ๆ เรื่องผมนี่เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ของเรา
จะมีทรงแบบของตัวเองอยู่อะไรอย่างนี้ รู้ไหม

เราชอบผู้ชายตัด skinhead อะ
จริงผมว่าการที่เราจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนเนี่ย
ก่อนที่จะเป็นแฟนกันนะนะเราก็ต้องคุยกันแล้วว่าแบบเฮ้ยว่าว่าเราชอบไม่ชอบอะไร

ถ้าเป็นแฟนกันแล้วแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเราบอกว่า
ให้เราไปตัดทรงผมนี้สิน่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้

เราก็จะรู้สึกว่า จริงแล้วใช่การชอบกัน

แต่ว่าถ้าเป็นทรงอื่นอาจจะได้ก็ได้
คือต้องอยู่ที่เราด้วยไง
มาคำถามนี้สบายนี่ตั้งใจฟังให้ดีนะ

รุดชิมแล้วก็ชิมอีกว้ายตายแล้วมันไม่อร่อยจะบอกเขาว่าอย่างไร
คือมันแย่มากอะ

คือถ้าเป็นคนอื่นก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วก็ให้กำลังใจไป

ไม่ใช่คือถ้ากินสมมุติว่าถ้าเกิดว่าครั้งแรกอะไรอย่างนี้
เราฝึกแบบฝึกเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ได้นะ
เราก็รู้สึกเราก็ไปกินร้านก็ได้

ข้อต่อไป หากคุณแต่งงานมีครอบครัวนะคะ และภรรยาของคุณต้องการเป็นคนควบคุมกระเป๋าสตางค์
และการใช้จ่ายทั้งหมด คุณจะทำอย่างไร

เพราะว่าผมเนี่ยด้วยความที่ว่าส่วนตัวเองเราเป็นคนที่เรียนจบทางเศรษฐศาสตร์มาอยู่แล้ว
คือเป็นคนที่มีการวางแผนการใช้เงินอยู่แล้ว ใช่ วางแผนได้ดีกว่า

ถ้าสมมตินะคะคุณโดนแฟน

เท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจเธอสักที
อย่างไร ก็
มันมันก็ต้องหาสไตล์ที่เขาชอบก่อน

ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายแล้วเราถ่ายได้จริงก็โอเค
เขาหาสไตล์ให้ เธอแล้ว ให้เธอ ไปตาย ถ้า ถ่ายไม่ได้จริงๆ ก็ ก็เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวไปจ้างช่างภาพมาให้นะครับ โอ้เห็นไหม
หรือไม่ก็ ต้องมายุ่งกับฉัน เออ ฉันไปถ่าย ก็มี
เคยเจอไหมคะแต่ไม่แน่ใจนะวันหนึ่งอาจจะไปรักคนอย่างนี้ก็ได้
แฟนของน้องรุ๊ดเป็นคนขี้โมโหอารมณ์รุนแรง
วันนี้นะคะน้องรุ่งกับแฟนทะเลาะกันหนักมาก
แล้วแฟนก็บังเอิญทำเลนกล้องของน้องรุ๊ด

ก็มันมีประกันหมดหรือยัง

กับหล่นโดยไม่ตั้งใจมันก็แตกไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่คือถ้าถ้าสมมติว่าเขาเอาของเราไปคว้างทิ้งอะไรอย่างเงี้ย อ่า

ก็คงไม่ถึงขั้นเลิกหรอกมั้งแต่คง
ก็คงต้องต้องปรับปรับปรับเขาเรียกว่าปรับความคิดกันเยอะ

นี้ต้องไปซื้อให้ใหม่ เปล่าเราพูดได้ก็คือจริงๆ

เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราถ้าสมมติว่าถ้าเราวันหนึ่งเอา กระเป๋า มากระเป๋าแพงๆของเขาเนี่ย ถ้าเรายอม

เป็นเรื่องรุนแรงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในคู่ไหนทั้งนั้นนะคะ
จริงค่ะงั้นข้อสุดท้ายค่ะ
สาวที่คุณกำลังคบเนี่ยนะคะเป็นคนขี้หึงมากเลย
หึงทุกเรื่องแม้กระทั่งหึงเพื่อนสนิทสมัยเด็กของคุณคุณจะรับมืออย่างไร
อืมจริงเรื่องนี้ผมไม่ค่อยมีปัญหา

ไม่ไม่ไม่ผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าใจว่า

เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงเลย

ทำไมไปเตะบอลอยู่นั่นแหละกับคนนี้
ผมก็ไม่ใช่คนติดเพื่อนอีกแล้วแหละ

ก็ต้องดูว่าระดับความหึงเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
คือถ้าถ้าอยู่ในแบบเขาเรียกว่า

ทำอะไรก็ตามต้องมีเหตุผ ล ใช่ใช่
นี่ก็เป็นนะคะเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะ
ที่ทำให้รู้จักตัวตนของน้องรุ๊ดมากยิ่งขึ้น
หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะ

เพราะมันเป็นคือเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่สมมุติขึ้นมา
แต่ตอนนี้นะคะให้ผู้ชายในฝันของเราพักสักครู่ค่ะ
และช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ

ยังได้ฝันกันต่อค่ะ
Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน

คนนี้ก็สมมุตินะคะ นี่ไม่ใช่ของจริง สมมติว่าอะไรฮะ จริงนะ ปลอมหมดแหละ ไม่ใช่กล่องปลอม เป็นผู้ชายมาก่อน เสียสละแล้วค่ะ เอาอย่างนี้
สมมุติค่ะขอคำถามหน่อยแบ่งกัน
คุณกำลังแอบคบสาวในบริษัทเดียวกัน
แต่กฎของบริษัทนี้ห้ามพนักงานคบกันเอง

แล้วไงอะลาออกเหรอ

อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดว่ายังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเกิดอีกฝ่ายเขามองเห็นว่าเรื่องงานสำคัญกว่าอย่างเงี้ย

เลย วันหนึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตแม่ได้อย่าลืม

เขาก็อาจจะเลือกงานมากกว่าก็ได้

บอกว่าอยากให้คุณไปตัดผมทรงสกินเฮด
เพราะเธอไม่ชอบทรงผมปัจจุบันของคุณ

จริงเรื่องผมนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมเลยนะ

เพราะว่าตั้งแต่อยู่ในวงการมาก็จะเห็นว่าเรา

จะมีทรงแบบของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย ครับทรงอะไร รู้ไหมทรงอะไร ทรงแบบพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่น จริงเหมือนเซนเซย่าแม่ ไม่เอานี่ แฟนแล้วแฟนบอกว่าไม่เอาอะเราไม่ชอบเราชอบผู้ชายตัด skinhead อะ ไม่ใช่ ต้องใส่เกราะด้วยไหม จริง ๆ ผมว่าการที่

เป็นแฟนเนี่ยก่อนที่จะเป็นแฟนกันนะนะเราก็ต้องคุยกัน
ว่าว่าเราชอบไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย รักในความเป็นฉัน

ให้เราไปตัดทรงผมนี้สิน่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้

มาที่คำถาม แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นทรงอื่น อาจจะได้ก็ได้ แต่ห้าม skinhead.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
เราเป็นคนที่เรียนจบทางเศรษฐศาสตร์มาอยู่แล้ว คือเป็นคนที่มีการ วาง แผนการใช้เงินอยู่ แล้ว ใช่ เรา สามารถ วางแผน ได้ดีกว่า ต่อไป ถ้าสมมตินะคะ คุณโดนแฟน ใช้ให้ถ่ายรูปให้ แต่ถ่ายเท่าไหร่ อันนี้เจอ อันนี้
ก็คือมันก็ต้องหาสไตล์ที่เขาชอบก่อน

ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายแล้วเราถ่ายได้จริงก็โอเค

ถ้าถ่ายไม่ได้จริงก็เดี๋ยวไปจ้างช่างภาพมาให้

เออ ฉันไปถ่าย ก็มี
เคยเจอไหมคะแต่ไม่แน่ใจนะวันหนึ่งอาจจะไปรักคนอย่างนี้ก็ได้
แฟนของน้องรุ๊ดเป็นคนขี้โมโหอารมณ์รุนแรง
วันนี้นะคะน้องรุ่งกับแฟนทะเลาะกันหนักมาก
แล้วแฟนก็บังเอิญทำเลนกล้องของน้องรุ๊ดหล่นตอนทะเลาะกัน
ซื้อมาแพงมากด้วยเลนส์นี้ใหญ่มาก
กับหล่นโดยไม่ตั้งใจมันก็แตกไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่คือถ้าถ้าสมมติว่าเขาเอาของเราไปคว้างทิ้งอะไรอย่างเงี้ย อ่า

แต่คงแบบก็คงต้องต้องปรับปรับปรับเขาเรียกว่าปรับความคิดกันเยอะ

คือถ้าทะเลาะกันแล้วบังเอิญก็ยังก็ยังพอจะให้อภัยได้ครับ

ไม่เลิก ถ้าแบบนี้ต้องไปซื้อให้ใหม่
เปล่าเราพูดได้ก็คือจริงว่ามันต้องมีเหตุผลกัน

ทิ้งบ้างเขาก็คงโกรธเหมือนกัน เป็นเป็นเรื่องรุนแรงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในคู่ไหนทั้งนั้นนะคะ จริงค่ะ งั้นข้อสุดท้ายค่ะ
สาวที่คุณกำลังคบเนี่ยนะคะเป็นคนขี้หึงมากเลยอะ
หึงทุกเรื่องแม้กระทั่งหึงเพื่อนสนิทสมัยเด็กของคุณ

อืมจริงเรื่องนี้ผมไม่ค่อยมีปัญหา

ไม่ผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิง
เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงเลย

ก็ถือว่าเป็นแฟนที่ดี ใช่เพราะงั้นเพราะงั้นปัญหานี้จะไม่ค่อยเจอ

ก็ต้องดูว่าระดับความหึงเนี่ยมันเยอะขนาดไหน

แบบเขาเรียกว่า ก็โอเค แต่ถ้า ไร้เหตุผล

แค่ออกไปข้างนอก ไปเดินสวนคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วแค่สายตาแวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนด่าผมว่ามันก็คงจะแย่
ใช่ ก็คืออยู่อยู่ที่ว่าเหตุผลแล้วกันครับ นางเป็นคนมีเหตุผลนะ ใช่จากสรุปมาแล้วเนี่ยทำอะไรก็ตามต้องมีเหตุผล ใช่ใช่
นี่ก็เป็นนะคะเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะ
ที่ทำให้รู้จักตัวตนของน้องรุ๊ดมากยิ่งขึ้น
หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะ

เพราะมันเป็นคือเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่สมมุติขึ้นมา
แต่ตอนนี้นะคะให้ผู้ชายในฝันของเราพักสักครู่ค่ะ
และช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ